ใช่ จริงๆเราเองก็เหมือน อืม ค่ะ

ก็จริงแล้วมันไม่มีอะไรอะ

อย่างตัวเราเองก็เห็นรูปน้องเขาไหมที่เขามาเทียบเปรียบเทียบว่าเหมือนกับเราอะไรอย่างเงี้ย

อาจจะเป็นแค่แบบทรงผมอะไรมากกว่า

หนูก็ปล่อยผมปกติทั่วไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะว่าตอนที่แบบมีงานแต่งที่ในช่องอะไรอย่างนี้ค่ะ

เราได้แชทหาพี่อ๋อมหรือถามฝ่ายชายบ้างไหมว่ามันยังไง

เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันแบบ
มันก็แค่เป็นข่าวแบบทั่วไปอะ

เราสามารถร่วมงานกับทั้งสองคนได้ไหม

เพราะว่ายังไงแบบงานก็คืองานอะ

เจอกันก็ยังคุยกันได้ปกติทั้งสองคน

เซ็กซี่ขึ้น
จริงแล้วมันเป็นแบบในเรื่องของงานมากกว่าค่ะ
ในลุคของแบบในบทละครคาแรคเตอร์ตัวแสดงอะไรอย่างนี้ค่ะ

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงแล้วที่ที่แบบเออกล้าแต่งมากขึ้น
ก็เห็นว่าอะไรที่มันยังไม่เกินไป
หนูก็พอที่จะแบบทำได้เพื่องาน
ค่ะ มันก็ไม่

ก็แค่แบบตามแบบตัวคาแรคเตอร์ตามละครมากกว่าค่ะ
จะมองว่าเราจะมาเอาดีทางด้านเซ็กซี่ไปแล้วตอนนี้ โหย